ตำรวจอาสาทำร้ายประชาชนมีให้เห็นกันอีกแล้วนะคะ
คราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานี
เป็นตำรวจอาสาหรือบางคนก็เรียกว่าตำรวจบ้าน
สองคนค่ะไปทำร้ายวัยรุ่น
คือใช้ทั้งกระบองทุบตีเตะจนปากเลือดอาบเลยนะคะ
คือล่าสุดเนี่ยตำรวจจริงสามารถที่จะรวบตัวได้แล้วนะคะ
ตำรวจอาสาสองคนบอกว่ามือพี่ลั่นไปเอง
พลั้งมือเลือดกบปากเลยนะ
ค่ะเนี่ยคุณผู้ชมเป็นคลิปภาพวงจรปิด

เหตุการณ์ขณะที่นายปติญญาปฏิพาณวงตาล่า
จอดรถแล้วก็พาแฟนสาววิ่งไปเลยนะ
วิ่งไปหลบในห้องน้ำของปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ก่อนที่จะมีตำรวจอาสาตามไปทำร้ายร่างกาย

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันปตทหนองแด่
ริมถนนมิตรภาพอุดรธานีน้องคาย
ตำบลกุศะอำเภอเมืองอุดรธานี
เหตุการณ์เกิดขึ้นคือวันเสาร์ที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
ทีนี้นี่ค่ะเป็นภาพที่เกิดขึ้นหลังเกิดเหตุ
นางสาวปียรัฐวงตาล่าคุณแม่ของนายปฏิพาณ
ลูกชายที่โดนทำร้ายเนี่ยนะคะ
คุณแม่พาไปแจ้งความไว้ที่โรงพัก
บอกว่าถูกตำรวจอาสาหรือว่าตำรวจบ้านทำร้ายร่างกายบาดเจ็บ
ใช้กระบองทุบตีที่ต้นคอหลังแล้วก็เตะปากจนได้รับบาดเจ็บ

เดี๋ยวดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
ดึงผมมาหน้าห้องน้ำแล้วเขาก็จับผมนั่งเตะเข้าที่หน้าพี่ แล้วก็ผมก็บอกแล้วเขาก็ถาม
ว่าได้มากับคันนั้นไหมผมเลยบอกว่าไม่เขาเลยถามจะไปไหน
ผมเลยว่าจะพาแฟนไปบ้านเขาเลยไม่เชื่อเขาเลยฟาดเขา
นี่ค่ะลูกสาวคุณแม่พาลูกมาแจ้งความกับตำรวจที่โรงพักนะ
คือคุณแม่ก็พยายามที่จะสอบถามก่อนนั่นแหละ
ว่าเอ๊ะไปทำอะไรผิดหรือเปล่า
ตำรวจอาสาเขาก็เลยมาทำร้ายร่างกายแบบนี้นะคะ
ไปแจ้งความไว้ที่สพอาคารนะคะ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมตำรวจสามารถจับกลุ่มตำรวจอาสาที่ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
คุมตัวไปที่โรงพักพร้อมกับของกลางเป็นปืนบีบีกันสองกระบอก
คนตำรวจอาสาที่ไปก่อเหตุทำร้ายประชาชน
ก็คือนายศักดิ์นรินสดกลางอายุสามสิบสี่ปี
ส่วนอีกคนก็คือชื่อว่านายอาสานามสกุลภูหัดสวนอายุห้าสิบเจ็ดปี
สอบสวนนายสักกรินยอมรับสารภาพนะคะบอกว่าตัวเองอยู่ในช่วงฝึกงานเป็นตำรวจอาสา
ยังไม่ได้รับบัตรแต่ได้ทำร้ายผู้บาดเจ็บจริง
ก่อนเกิดเหตุได้ขี่รถออกตรวจกับนายอาสา
ตรวจไปได้สักพักไปเจอเข้ากับกลุ่มเด็กแว้น
ขี่รถจักรยานยนต์จับกลุ่มกันมาผ่านหน้าไปบริเวณถนนรอบเมือง
แต่นายศักดรินบอกว่าสังเกตเห็นว่ากลุ่มเด็กแว้นเหมือนลักษณะพกปืน
จึงติดตามไปไปจนกระทั่งถึงปั๊มน้ำมัน
พอพบผู้บาดเจ็บวิ่งเข้าไปหลบในห้องน้ำจึงติดตามตัวมาตรวจค้น
แล้วก็พลั้งมือใช้คำว่าพลั้งมือนะ
พลั้งมือทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ
ตำรวจอาสาทั้งสองคนนะคะล่าสุดตำรวจโรงพัก อาคา
มีการแจ้งข้อหาคือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
แล้วก็ส่งตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง
แล้วก็เอาจริงนะตำรวจอาสาเนี่ยคือ
ท่านก็ต้องดูนะ ไม่ใช่ว่าท่านเป็นตำรวจอาสา
ท่านก็ทำร้ายประชาชนได้ตามอำเภอใจแบบนี้นะคะ

เขายังไม่ได้รับเขาเป็นตำรวจอาสาจริงเลยนะ